ไม่ง้อแดดไม่กลัวฝนไม่สนเวลา

ใหม่ ให้เยอะ

ฉันโง่ในการอ่านข่าวมานะคะต้อง ขอโทษคุณผู้ชมก่อนเลยทำไมอะ

ก็โทรมาคุณจิ๊กไงคะคุณจิ๊กโพลิพัฒน์โทรมาไง

คุณหนุ่มติดธุระไง สามีไปไหน วะไป

วมะตูมก่อน ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนผัวมะตูมคือใครแล้วเกี่ยวอะไรกับป ก็ดาราช่องเจ็ดหรือเธอปั่นกระแสละครโซเวรีเธอหรือเปล่า ไม่เกี่ยว มีคนเมาส์นะว่ามีจูบกันด้วยนะ

สรุปโปรโมทใครเป็นดาราเล่นละครเธอเหรอ

เล่นมุกแต่ว่าอย่าบอกชื่อผัวฉันไงหรืออยู่

ที่รายการไปอัดรายการสื่อสรสีเขาบอกว่า

อะ อ้าว ไม่รู้ไม่รู้ ว่าเป็นใคร

จดชื่อจดแบบมดดำไงคะเวลาเวลานางเมาส์อะไรนางจดใส่ไง
สุรเกียรติบุญนาคหรือเปล่าวันนี้หรือเปล่าดังดี

เขาใช้คำนวณนั่นใช่ผัวมะตูมหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม จะได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ เสมือนทองฟ้าหรือผลิตแปรปรวนทันใดหรือเปล่า
ตูมซะหน่อย ใช่เหรอ แองจี้
ก็รู้แต่ไม่พูดหรอกเออ ไม่รู้ที่พยายามถามกันบอกว่าคนที่รู้คน
เดียวคือหนิงปณิตา ว้ายอีมะตูมโทรมาตาย

อย่าเพิ่งพูดอะไรนะหยุดอย่าพูดอะไรนะหนิงอยู่ในรายการ

ผัวมาเถอะว่า อ๋อนาง อยู่ในรายการอยู่ในรายการนะ
ตูม แม่ ทำทำแอบแอบอีก อ่ามาให้จอบก่อนแม่ ตกลงยังไง อ๋อแฮไม่

ก็ไม่ได้พูดไม่พูดอะไรทั้งนั้นสัญญา

ไม่ทันแล้วค่ะเพราะที่ฉันรอขูดความรักจากคุณหนิงปณิตาอยู่ค่ะ

ไม่มีไม่มีไม่พูดอะไรหรอกมะตูม

ไม่มีโอเคป่ะเราเพื่อนกันเราจะไม่แฉกัน
ไม่เหมือนในมดดำที่เอาเรื่องพวกเรามาแฉโอเคป่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย

อ้าวแต่ฉันลืมว่าเธอไม่ได้มีความสำคัญนี่

นางอยู่ไหนกันน่ะ นี่อยู่ไหนกันทำไมไม่มาทำรายการกัน พี่เชาสวัสดีค่ะ ของราศี
สองราศีนะเรารักโพลิพัทนะ ไม่พวกเธอก็จับธงไปก่อนเพราะแม่นิดส่งฉันมารายการสดอยู่ เออพวก เออจับธงไปก่อน

ไม่ได้อยู่ เออ แค่นี้ส่งมาไงให้มานั่งเงียบๆอ่านหนังสือก็

พี่เช้าหยุดเท่านี้นะ วางสาย ไม่มีมันโน มีจริงหรือเปล่า
แต่มีข่าวหนึ่งนะ อันนี้หนูรู้มานะ นกมีแฟนแล้วนะ เอาเอาคำถามคือ
นกคือใคร นิกกี้ นิกกี้นิกกี้มีแฟนไอ้แฟนที่ลงไอจีใช่ป่ะ

ข่าวไม่จริงในวงการท่ามดดำ

เล่าให้ฉันฟัง มดดำ ว่า

เออฉันคนอย่างฉันจะ ข่าวล่าสุด

ใช่ไหมนี่ วันเกิดแล้วนี่เป็นไงเมื่อวานจัดไปกี่ดอก อยู่กับใครเมื่อวานอยู่กับใครทำ มีกี่ดอกไม่ได้จัดเลยเหนื่อยมาก โอ้เยอะเนาะ อีนี่อีนี่ เนอะดีนะ
คนแรกเลยเนี่ย ไป happy birthday นาง
นางไม่เอาของแบรนด์เนมนะก็ให้

หญิง ทำไม ไม่ใช่มันเยอะไป แล้วมันรู้สึกว่าสิ้นเปลืองไป แล้วนางไปมูเตลูนี่ ผู้ชายเข้า

วยจังเลยเธอ ศัลยกรรมมาอย่าไป

ก็ทุกคน อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนแต่ละคนนะวันเกิดฉันไปขุดรูป
แบบนรกแบบแต่ละคนอีเนี่ยตัวแรก

น่าจะเอารูปสมัยตอนที่นางยังไม่เข้าวงการอะ
แล้วแล้วนางไปปีนรั้วบ้านคนอื่นเขาอะ

บ้าพอแล้วท่านผู้ชมฮะกลับมากันวันนี้
มีคนพูดถึงดาราคนนึงเป็นอย่างมาก
เกี่ยวกับว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนเช้า

มีดาราคนหนึ่งปุ๊บโดนจับบอกให้เป่าแอลกอฮอล์เป่าเป่า

ปรากฏว่าพ่อใหญ่ขึ้นมาอีก

มีภาพดราม่าแม่ออกมาช่วยลูก

เขาเรียกมัดกุญแจมือไว้ข้างหลังอะ
แล้วเขาก็แบบคนเป็นแม่มดอะ

คือลูกเขาเนี่ยถูกมัดกุญแจมือที่คุณพูด
แต่เรื่องหลักใหญ่ใจความจริงแล้วเนี่ย
จุดมันเกิดว่าลูกของเขา
หรือสุรเกียรติบุญนาคหรือคุณแพน

ขับรถชนรถยนต์กระบะของนายจตุพล
พุทธโกสัยอายุสามสิบเอ็ดปี
ปรากฏว่ารถเนี่ยได้รับความเสียหาย
นั่นคือจุดที่ว่าทำไมจะต้องตรวจแอลกอฮอล์
ทำไมเขาจะต้องตรวจแอลกอฮอล์นะครับ

เอาละก็ต้องยอมรับตอนหกโมงเช้า

วัดแอลกอฮอล์สูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอ้ย

เอ้า วันนี้คลิปนี่คุณแม่คุณดูนะฮะ

สักนิดหนึ่งฮะ แม่แม่ร้องแม่

ขอร้อง คุณขอร้อง ขอร้องคุณทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง คุณทำกับลูกฉันอย่างนี้ได้ยังไง นี่นะ มันเจ็บนะ ก็เจ็บไง ก็ถึงบอกทำดีๆแม่ผมหน่อยเถอะ

แต่เหตุผลตำรวจเขามีเหตุผลของเขา
คุณเข้าใจไหมฮะคือเรื่องของเรื่องคือ

ปรากฏว่าไม่ให้ตรวจ

ร้อยเวรที่สพรัฐนาธิเบศเนี่ยนะครับได้
ได้รับแจ้งว่าอุบัติเหตุรถยนต์เนี่ยชนกันบริเวณใต้ทางด่วนวัดบัวขวัญ

คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยเอาจริงตกลงกันไม่ได้
ตกลงกันไม่ได้พยายามเคลียร์กันแล้ว
พยายามอะไรกันแล้วตกลงกันไม่ได้
ก็เดินตำรวจก็เลยต้องออกมา
ถ้าสมมุติตำรวจตกลงกันได้ประกันจบคือจบนะฮะ
ปรากฏว่าเคลียร์กันไม่ลง
อาจจะเป็นเพราะว่าแพนมีอาการเมาด้วย

ในที่สุดตำรวจไปปุ๊บ
ทั้งสองฝ่ายทั้งเจ้าของรถกระบะแล้วกับคุณแพน
ก็มีปากเสียงกันที่ชุดใหญ่เลย
ตำรวจก็เลยได้เข้าไประงับเหตุ
ปรากฏว่ามีการตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
ก็พบว่านายสุรเกียรติบุญนาคเนี่ย
รถของเขาเนี่ยรถด้านหน้าเสียหายเล็กน้อย
ส่วนคู่กรณีเป็นรถกระบะสีขาว
เจ้าหน้าที่พยายามพากลับมาสถานีตำรวจ
แต่ดารานุ่มเนี่ยคือเอาง่ายไม่ยอมลงจากรถ

นี่คือจุดจุดหลักว่าทำไมข่าวนี้มันถึงเกิดขึ้น ค่ะ
ทำไมข่าวนี้มันถึงเป็นที่พูดถึงกันเยอะเหลือเกิน

ไปไปพูดว่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้พ่อมาเคลียร์จะเอา
อันนี้หมดเลยอะไรอย่างนี้หมดเลยด้วยความเมา
ปรากฏว่าไม่ยอมลงจากรถครับ
แล้วก็พยายามขัดขืนใจ

หนึ่งอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งเลย
ในที่สองนะฮะคือเจ้าของรถเนี่ย

ก็คือเจ้าของรถกระบะเนี่ยเขาเปิดเผยว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย

ถูกต้องไหมครับเมื่อมาถึงที่จุดเกิดเหตุปุ๊บ
จุดเกิดเหตุรถของดารานุ่มเนี่ยพุ่งชนตัดหน้ารถตัวเองอย่างแรงเลย อืม
พยายามจะถอยรถเพื่อหลบหนีนั่นคือตอนแรกแพนเนี่ยพยายามจะหนี
เหมือนชนเขาแล้วจะหนีอะนะครับจึงตะโกนเรียกว่าหยุดหยุดหยุด
ในรถของแพนเต็มไปด้วยกลิ่นเหล้าเขาพูดอย่างนี้เลย
กินเหล้าเนี่ยเต็มไปหมดเลยปรากฏว่าแพนเนี่ยไม่ยอมลงมาเจรจาด้วยอืม
ถ้าเจรจากับเขาเรียกปากรมประกันมันจบ
คือมดดำจะบอกว่าถ้าสมมติว่าสติดีๆ แล้วคุยกันอาจจะไม่ได้มีข่าว สติ
อาจจะไม่ต้องดีหรอกสมมุติว่ายอมยอมปุ๊บว่าเป็นฉันนะ ว่าเราผิด
เป็นฉันนะฉันก็จะเรียกคนที่บ้านบอกเฮ้ยมาเคลียร์เพราะมีประกันหรือเปล่า
ชดใช้ค่าเสียหายเข้าไปซะเพราะว่าอีกฝ่ายรถกระบะเนี่ย
เขาต้องการจะไปทำมาหากินของเขา เขาไม่ได้อะไรเลย อือฮะ
เขาจะไปตลาดประชานิเวศจะไปขายข้าวขายของเขาอะ
ปรากฏว่าคนของแพร่เนี่ยไปขับรถชนเขาแล้วก็ชนไม่พอ
พยายามจะหลบหนีเขาอีก เจ้าของรถกระบะพยายามเรียกให้หยุด
เปิดปุ๊บโอ้โหรถเนี่ยมันเต็มไปด้วยกลิ่นเหล้าเต็มไปหมดเลย
และที่สำคัญไม่ลงมาเจรจานั่นแหละคือจุดที่เจ้าของรถกระบะตัดสินใจฮะ
ตัดสินใจโทรเรียกตำรวจนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่ติดรถของตนเนี่ย
เขาน่าจะพุ่งชนแล้วก็อัดกับกำแพงไปแล้ว เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าถ้าสมมุติเอาตรงๆนะ
ไม่ไปชนรถกระบะแพนอาจตายได้นะฮะค่ะเพราะว่าอาจจะทะลุกำแพงไปแล้ว
เข้าไปเลย ชนชนกำแพงไปแล้วอืม หลังจากที่เกิดเหตุ
ทั้งแม่แล้วก็ลูกทำทุกวิถีทางเพื่อจะอะไรทั้งแม่และลูกเพื่อจะไม่เป่าแอลกอฮอล์
เพื่อจะไม่เป่าแอลกอฮอล์ ตำรวจจึงต้องใช้มาตรการนำตัวส่งโรงพักแล้วก็เป่าแอลกอฮอล์ ตำรวจก็เลยต้อง
ปรากฏว่านี่แหละฮะคือทั้งแม่และลูกพยายามคือแม่เขาก็รู้ว่าลูกเขาเมา
พยายามจะช่วยเฮ้ยไม่ให้เป่าแอลกอฮอลไม่ให้ลูกโดนได้ไหมหรืออะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ
สัญชาติยานความเป็นแม่ ปรากฏว่า ในที่สุดก็ต้องเอาไปเคลียร์กันที่โรงพัก
แอลกอฮอล์เนี่ยสูงเกือบสองร้อยนะฮะครับ ระหว่างที่กำลังยื้อยุดกันอยู่นั้นนะฮะ
ดารานุ่มได้ส่งโทรศัพท์ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่โทรศัพท์เนี่ยพ่วงกับบลูทูธของรถ
พอนึกออกไหม โบทู เสียงมันก็ได้ยินกันหมดเลยคราวเนี้ยเวลาที่เราต่อลำโพงบนรถ
มันก็จะได้ยินหมดเลยเสียงมันก็จะดังหมดเลยเสียงจึงดังออกมาโดยปลายสายว่า
มียศอะไรอะ ปลาย สายอะมียศ อะไรอะเออ หมายถึงปลายสาย ที่พูด เป็นใครปลายสายที่พูด
พ่อเขาหรือเปล่า ถูกก็ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปพูดพ่อเขาไม่ได้
นะมียศอะไร นามสกุลบุญนาค ก็พูดถึงว่าเออมีนามสกุลนามสกุลนี้
นามสกุลนั้นขึ้นมาอีกนะฮะแล้วก็อ้างว่า เอ้า จะย้ายทั้งโรงพัก
โอ้โห เรื่องมันทวีความรุนแรงมากขึ้นนะฮะจะย้ายทั้งโรงพัก
ขนาดนั้นมีประชาชนแล้วก็ตำรวจหลายคนน่ะ ได้ยินอยู่ อืม อืม
เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการทุกวันนี้คุณอย่าลืมเราขึ้นทนรถ
ปุ๊บเราก็ต่อโทรศัพท์เข้า บลูทูธ ถูกต้อง ไหมถ้าเราขับรถกันเอง อ่าเข้าบลูทูธ เลย ใช่ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าไอ้เสียงที่ไปออกลำโพงบลูทูธมันได้ยินกันหมดตำรวจก็มีหลายคน
เพราะว่าไปขับรถคุณคิดดูเองกันบางทีอาจจะแค่ไปเคลียร์ในศาลแล้วจบ
คราวนี้ไม่ใช่แล้ว ปรากฏว่าคราวนี้ทุกคนได้ยินหมด ค่ะ
ตำรวจอ้าวถ้าเป็นเราเราจะพอใจไหมล่ะ อืม ถูกไหม ใช่
จะย้ายเขาทั้งโรงพักอย่างเงี้ย เขาทำเขาไม่ได้ทำผิดอะไรไปย้ายเขา
ถูกการพูดไงบางทีได้ยินมันก็เสียความรู้สึก นี่คือเสียงปลายสายมา
เสียงเสียงปลายสายเลยบอกว่ามียศอะไร นามสกุลบุญนาคแล้วก็อ้างว่าจะย้ายทั้งโรงพัก
ซึ่งขนาดนั้นมีประชาชนตำรวจหลายคนฮะได้ยินได้ยินพร้อมกัน
เบื้องต้นเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อกล่าวหาดาราหนุ่มคือ
เป็นเหตุที่ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย ขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงาน หลังจากตรวจแอลกอฮอล์หลังจากสอบสวนเสร็จปุ๊บ ตอนนี้รู้สึกจะยังอยู่ศาลอยู่
ตอนนี้อยู่ที่สารแขวงอื่นจังหวัดนทบุรีตอนนี้ยังอยู่อยู่นะฮะ
ไม่รู้เมื่อกี้จักรีนบอกอันนี้ตั้งแต่กี่โมงตั้งแต่เช้าหก
ตั้งแต่เช้าหกโมง แต่กว่าจะเคลียร์เขาจะบอกแปดเก้าโมงแล้วมั้งแปดเก้า

ก็น่าจะเริ่มแบบเที่ยงบ่ายแล้วที่เริ่มออกมา

ใครไปเชิญใครไปเชิญนักข่าวมานักข่าวมาได้ยังไง
เหรอนางนางเป็นเล่นละครเหรอ
ประวัติของน้องแพนสุรเกียรติ
เคยเล่นละครอยู่ช่องเจ็ดนี่แหละ

คู่ปรับฉบับหัวใจนักสู้สถานมไฮโซซาออน
หัวใจลูกผู้ชายสะพ้ายอิมพอร์ตเศรษฐีตีนเปล่าตลาด

ยังเคยมีผลงานภาพยนตร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หนังเรื่องรักไง

แล้วก็เคยมีผลงานด้านเพลงโดยเป็นอดีตสมาชิกวงแวม

แล้วก็เพลงของเสียงลมหายใจของโอ๊ตปราโมทนะฮะ
พิธีกรก็เคยทำหน้าที่มาแล้วถึงเจ็ดรายการนะฮะ

เขาบอกเนี่ยน้องเขาอยู่ในวงการมาสิบสองปีแล้ว
แต่ความจริงแล้วเราก็ไม่รู้ว่า

เดี๋ยวรอให้น้องเขาออกมาพูดอีกทีนึงดีกว่า
ตัวบางทีข่าวไปพูดไกลประมาณว่าน้อง

เหมือนพี่ช่วยเคลียร์ให้ผมหน่อย ปรากฏยื่นโทรศัพท์ให้ปลายสายก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ถูกต้องไหมแอง จี้ อืมว่าเป็นใคร ค่ะ
ปลายสายก็ถามว่าปลายสายจุดจุดเริ่มต้นไม่รู้ตอนที่คนกำลังถามว่าปลายสายคือใคร
ปลายสายจุดเริ่มต้นคือว่า ยศอะไร ยศอะไรอันเท่านั้นไม่พอ นามสกุลบุญนาคนะ เท่านั้นไม่พอไปบอกว่า
เดี๋ยวจะย้ายทั้งโรงพัก เมื่อมีคำว่าจะย้ายทั้งโรงพักปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นดราม่า
อันนี้แหละปรากฏว่าโอเคไอ้เรื่องขับแอลกอฮอล์แล้วอันนั้นมันก็เป็นขั้นตอนตามกฎหมายอยู่แล้ว
ถูกต้องไหมฮะแต่คราวนี้ไอ้ประเด็นดราม่าที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย
แต่จริงไอ้ตัวน้องก็รู้สึกจะเปิดร้านยำด้วยใช่ไหมแองจี้ ใช่ไหมคะ อืม น้องมีร้าน อาหารมีร้านยำใช่มีร้านยำอยู่
เขาก็ทำมาหากินนะน้องอะเอาพูด รู้คือไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่เคยได้ยินชื่อ เธอรู้จักเขาไหม
แล้วก็แบบเหมือนเป็นเพื่อนของนักแสดง ที่เรารู้จักอะไรอย่าง เงี้ยก็เคยอุดหนุนเขาแบบ ร้าน ยำเขา อืมค่ะ แต่ เรื่องเมื่อกี้
เรื่องที่น้องเขาเล่นก็ดังหลายเรื่องนะคุณแม่

ก็แล้วเขาเขาทำงานมานะเขาอยู่วงการมาสิบสองปีแล้ว

เอาง่ายวันที่สิบนี้ดาวราหูย้าย

นางเกิดราศีอะไรเพราะว่าพฤศกโดนนะ

บอกว่าปลายสายชื่อจุดหรือเปล่าไม่อ่านไม่ได้ค่ะ

ผมขอมาอ่านแทนนะครับอ่านหนังสือไม่ค่อยออก
คือลองดูกันบอกว่าสิบกันยายนนี้มันจะเป็นลาหูย้าย
อันนี้จากหมอช้างทศพรศรีตุลานะฮะดูนะฮะ

วันพฤหัส แต่บางคน ก็จะไหว้วันพุธ เอาไหว้พรุ่งนี้ด้วยเหรอเอาเหรอ
แต่จริงแล้วสิบกันยายนเนี่ยพระราหูจะย้ายราศีครั้งใหญ่
คือราศีที่ย้ายออกจากราศีเนี่ยมันก็จะช่วงเนี้ยช่วงสามวันเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ย
มันจะแรงโดยเฉพาะเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยคือราศีเมถุนราศีเมถุนคือท่านที่เกิดสิบห้ามิถุนายนถึงสิบหกกรกฎาคม
ชีวิตจะได้เริ่มต้นใหม่สิ่งดีกำลังจะเข้ามา
ข่าวนี้เห็นเขาบอกว่าตอนเนี้ยมันเหมือนมีการเขาเรียกอะไรอะ

แต่ว่าตอนนี้ ใช่ลดโทษกึ่งหนึ่งจำคุกเหลือสามเดือน แสดงว่าเพิ่งเสร็จ

แล้วก็โทษจำคุกเนี่ยรอลงอาญาไว้มีกำหนด สาม ปี

ราหูย้ายเข้าราศีอะไรบ้าง
ลาหูกำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤกษก

แจ๊ควันนี้นะ ไม่ใช่ ต้องระวังนะ
เราอะนั่งเงียบๆให้ เจ๊เขาอ่านเป็นคนเดียว ใช่

เตรียมวางแผนรับมือให้ดี

ดวงตามีสิทธิ์พลิกจากร้ายกลายเป็นรุ่ง
ก็ไม่ก็ไม่อยากจะพูดก่อน
ราศีพิจิกก็มีคุณธัญญาธัญญาหนึ่งคน

เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็พิจิกนะ

ดูดูดูเด็กเด็กเด็กวันเนี้ย ราศีอะไร ดูดู ดูเกิด ใคร ฉันดูฉันดูเดี๋ยวฉันกดฉัน กด ยี่สิบเจ็ดมีนา มีนาไม่ ยี่สิบเจ็ดมีนา
ไม่เข้าพิจิกดิ เมษเมษอืมแต่ต้องดูลักษณะ

มันจะดูลักษณะกันส่วนใหญ่ อ๋อถ้าลักษณะฉันยังเป็นตุลอยู่

เมถุนธนูพฤกษบพิจิกสามวันนี้กับบวกถึงวันที่สิบสาม
ไม่เดี๋ยวก่อนคำถามคือมันมีแบบว่าย้ายแล้วดีมีป่ะ?

ฉันไม่ได้เป็นหมอดูอย่างเช่นอย่างเช่นพวกคุณทำงานวงการบันเทิง
เป็นพ่อค้าแหม่ค้าออนไลน์ทำอะไรเกี่ยวกับผับกับบาร์เกี่ยวกับเงากับอะไร

ฉันฉันไปด้วยสิเออวิภาวดีหกสิบไปสิบไปโอเค

เปิดหกข้อตกลงระหว่างคุณสอนรามกับคุณติ๊ก
เกี่ยวกับความผิดทั้งหมดที่เกิดขึ้นยังไงอะไร
อะข้อตกลงทั้งหมดที่อยู่ในใบที่เขียนไว้หลังใบหย่านะ
พูดกันว่าหลังใบหย่าจริงๆเขาหย่ากันตั้งแต่เดือนมกราคม
ครับ นะตั้งแต่เดือนมกราคมหลังจากที่คุณหนุ่มสอนราม
ก็มีการโชว์ใบหย่าและพร้อมข้อตกลงในใบหย่า
วันนี้มาสรุปให้ฟังกันอีกทีนะคะด้านหลังของใบหย่าเนี่ยระบุไว้หกข้อ
ข้อหนึ่งคือทั้งคู่เนี่ยหย่ากันด้วยความสมัครใจ
จึงได้นำหนังสือการหย่าหนังสือสัญญาการหย่าเนี่ยมาแสดงให้ดู
ข้อสองก็คืออย่า ทั้งคู่เนี่ยแต่งงานอยู่กินกันเป็นเวลาสองปี
มีบุตรจำนวนหนึ่งคนได้แก่เด็กหญิงวีจิเทพพิทักษ์
โดยทั้งคู่เนี่ยตกลงให้เด็กหญิงวีจิเนี่ย
อยู่ในอำนาจการปกครองของคู่หย่าฝ่ายชายเท่านั้น
แล้วก็ข้อสามเรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตร
คู่หย่าฝ่ายชายจะเป็นผู้จ่ายเงินค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตร

ข้อสี่เรื่องทรัพย์สินเนี่ยตกลงกันเองไม่ขอ ยุ่ง ยุ่ง
ไม่มีการบันทึกแล้วก็ไม่ประสงค์จะบันทึก
ข้อ ห้า เรื่องหนี้สินเนี่ยเขาได้ระบุชัดเจนแล้วนะคะว่าไม่มี
แล้วก็ข้อ หก เรื่องตกลงอื่นๆก็ไม่มีด้วย
อย่างที่เมื่อวานเราสรุปกันไปแล้วว่า เรื่องเนี้ย เออ ครับ
มันเกิดขึ้นเพราะว่าไปเล่นการพนันออนไลน์

แต่เมื่อวานเนี่ยเราได้ดูที่คุณติ๊กอะ
ไปออกรายการคุณหนุ่มโหนกระแส
คือเห็นเขาก็พยายามจะบอกว่า
เขาก็พยายามจะอธิบายอะไรหลายๆอย่างให้คุณหนุ่มสอนรามฟัง
แต่คุณหนุ่มก็คิดแต่ว่ามันเป็นเรื่องการพนันอย่างเดียว
แปลว่าทั้งหมดมันมันอาจจะไม่ใช่การพนันอย่างเดียว
มันอาจจะมีอย่างอื่นอีกด้วยหรือเปล่าที่พูดไม่ได้

แต่ก็คือปรากฏว่ามันเล่นเนี่ยมันมีแต่เสียเอาตรง
แต่ถ้าพูดจริงๆเรื่องการพนันมันเป็นอะไรที่ไม่มีใครทำให้คนรวยจากการพนันแน่นอนใช่ก็ขนาด มดดำอะ ไปตั้งเยอะกลับมา ไม่เหลืออะไรเลย เนี่ย เหมือนกัน ใช่ป่ะเออ ไม่แอป นะ เออ มัน มันไม่มีคนรวย คนรวยเท่าไหร่ก็หมด เอาตรงๆคนรวยเท่าไหร่ ก็หมด คนรวย ยาก ต้อง ไม่ถ้า ไอ ไอ ที่เล่นอันนี้ พูดแบบไม่ แอปนะคะอันนี้ พูดแบบไม่ แอปเลย ถ้าบาคาร่าเนี่ยไวเลย ไม่ได้ บาคา ร่านี่ไว จริงๆ จริงนี่ เราไปติดบาคาร่าเขาก็ ยอมรับว่าเขาติดบาคาร่า คุณ เราเราย้อนกลับไปเขามีหลายเหตุการณ์ตัวจำได้ไหมฮะ
วันนั้นเราเขาหย่ากันตั้งแต่ยี่สิบมกราคม เขาหย่ากันยี่สิบมกราคมเราก็จะได้ อ่า
ยินข่าวมาเรื่อยๆคือเมื่อวานนี้คุณหนุ่มกัญชัยคุยกับคุณสอนรามคุณ
กัญชัยก็ถามว่าทำไมหนุ่มสอนรามถึงออกมา
พูดถึงขนาดนี้อะหล่อนมีลูกเขาว่าอย่างนี้เขาบอกว่า
คิดถึงหนี้นอกระบบออกไหม เวลาคนมันทวงหนี้นอกระบบอะ
มันไม่สนใจใครนะใช่ปรากฏว่าบ้านที่เขาอยู่อะ
อยู่สอนรามบอกว่าอยู่แค่แม่กับลูกน้อยถ้าสมมุติไอ้หนี้นอกระบบ
อยู่ดีคนไปติดนี่แล้วเขามาอุ้มลูกสอนรามไปนะ
หรือเขามาทำร้ายแม่สอนรามล่ะคุ้มไหมเขาถึงต้องออกมาประกาศว่า
ทำไมเขาต้องยุติความสัมพันธ์กับเมียเขาแล้วกับติ๊กบิ๊กบาร์เทอร์แล้ว
อันนี้มันแค่นั้นเองเนื่องจากช่วงสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมา
มีคนมาทวงหนี้เริ่มบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น
มันก็จะมีคำถามจากที่คนก็จะต้อง ถามกันอีกว่า อ่า

ก็ต้องไม่เขามีแม่เขาเขามีพี่สาวเขา
เขามีพี่สาวเขาบ้านเขาเป็นครอบครัวเขาใหญ่อยู่แล้ว
เขาเคยคุยว่าเขาเนี่ยรักลูกมาก

แต่เราก็ไม่รู้แต่ในที่สุดก็ต้องรอสารอีกทีว่า
ใครจะเป็นคนเลี้ยงดูอันนั้นมันมันมันมันอยู่อำนาจเกินขอบเขต
มันเกิดจากการเล่นการพนันจนเสีย

เขาเขียนเป็นรูปภาพสีดำแล้วก็เขียนแฮชแท็กว่า
อะไรนะเรื่องนี้เขาผิดแต่คนเดียวใช่ไหม

ฝั่งหนึ่งก็ให้กำลังใจให้เขา เริ่มต้นใหม่ได้ ฮะ
อีกฝั่งหนึ่งก็ก็ยังคงเขียนว่าเขาอะเออ
อีกหนึ่งเรื่องวันนี้น่าจะเป็นเรื่องคุณแจ๊คคุณจะต้องฝึกอ่านข่าว

ว ขอบคุณนะจิตดีได้อ่านข่าวแล้วค่ะ

สาวเลี้ยงพิษบูเจ็ดตัวนะ อ๋อค่ะ

ด็กๆ คือ เขาเริ่มเอามาเลี้ยงตั้งแต่เขายังมันยังเป็นตัวเล็กๆน่ารัก ใช่ คุณพี่
คือต้องบอกก่อนว่าคอนโดเนี่ยอยู่ในแถวย่านปฐุมธานี
ปกติเนี่ยคนก็เลี้ยงกันตัวสองตัวเล็กน้อยอะไรอย่างนี้
แล้วตอนนี้คือนางก็เลี้ยงเจ็ดตัวเลย
แล้วก็มีคนเตือนก่อนหน้านั้นแล้วนะคะว่า

แล้วที่ มันตลกตรงไหนรู้ไหมคะ เจ็ดตัว

ต้องเปิดประตู อยู่หรือเปล่าโทรหาข้างล่างก่อน โทรหา

ไม่ใช่แล้วไอ้ประเด็นน่ะห้องนางอะห้องนางดันดันอยู่เป็นห้องแบบต้นๆน่ะนึกออกปะ

นี่กลัวพิษบูกัดนะเพราะว่าพิษบูเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหมาที่กัดแล้วแบบดุ

รู้ป่ะว่าพิษบูเนี่ยนะเป็นหมาที่จริงๆแล้วอะ
โดยธรรมชาติของมันอะมันจะต้องอยู่ในที่กว้าง

ถ้าเวลามันถูกขังในที่แคบๆมันจะทำให้หมาดุ
เรื่องของเรื่องข่าวนี้มันจะไม่เกิดขึ้น
คือเขาไปเลี้ยงอเมริกันพิษบูไว้เนี่ยเจ็ดตัว

มักจะปล่อยหมาทั้งหมดเนี่ยออก มา เพ่นพ่านรอบ คอนโดเลย นี่ไง ใช่ ออกมา ออกมาออกมา

หนึ่งไหนหมาจะโดนหมาจะดุ จะโดนทำร้ายอีก อ่า
ปรากฏว่าเอกธานีคอนโดทาวน์เนี่ยมันมีสามตึกคุณ
แต่ตึกนึงเนี่ยมันก็จะมีสักสิบชั้น
แล้วก็จะมีอยู่ทั้งหมดสิบสามห้องตอนนี้ตามพื้นพบร่องรอยอุจจาระของหมาเนี่ยเต็มไปหมด
แล้วที่สำคัญหมาตัวเดียวมันก็เห่าแทบตายอยู่แล้วอันนี้เจ็ดตัว เจ็ดตัว

ถูกเขาบอกว่ารูปบ้านเขาบอกช่วงเย็นเนี่ยถึงช่วงค่ำของทุกวันเนี่ย
เจ้าของจะปล่อยหมาให้ออกมาจากห้องแล้วก็เดินเพ่นผ่านถ่ายอุจจาระตามทางเดิน
ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วเวลาตนกับแฟนจะออกจากห้องเนี่ยไปทำงานแต่ละครั้ง
ต้องคอยมองให้ละเอียดว่าหมาอยู่ไหน หมาอยู่ไหน
ถ้ายังมีหมาอยู่จะไม่ออกจากห้องจนรอจนกว่าหมาจะไปแล้ว
สุนัขพันธ์นี้มันตัวใหญ่เขาต้องยอมรับว่าหมาตัวนี้มันตัวใหญ่
แล้วก็น่ากลัวตนเนี่ยเคยนำเรื่องนี้ไปแจ้งที่นิติบุคคลคอนโดแล้ว
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนื่องจากห้องผู้หญิงที่เลี้ยงน่ะนะครับ
เขาบอกว่าเป็นห้องที่ซื้อขาดไม่ได้เป็นห้อง เช่า อ่าไม่ใช่ ห้องเช่า
แล้วก็ไม่ได้เช่าอยู่นอกจากนี้สุนัขเนี่ย
สุนัขนี่เคยกัดคนนะแจ๊ค เคยกัดคนมาแล้ว นะ ใช่ ครับ
ไปกัดยังไงวะ คนขึ้นลิฟต์หมากัดเลย กัดในลิฟต์กัดในลิฟต์กัดในลิฟต์
ปรากฏวันนี้เรื่องนี้นะฮะมันจะต้องไปถึงประหลัดเทศบาลตำบลบางพูนเนี่ย นะฮะ ครับ
พร้อมฝ่ายปกครองกรมประสุทธิ์อำเภอเมืองปฐุมธานีเนี่ย
ก็เข้ามาตรวจสอบเพราะข่าวนี้มันดังเหลือเกินนะครับ
พบว่าห้องที่เลี้ยงสุนัขพิษบูเนี่ยอยู่ชั้นเก้า
ห้องเหม็นมากอุจจาระเต็มไปหมดเลย
ซึ่งเจ้าหน้าที่พยายามจะคุยกับเจ้าของห้องแต่กลับถูกตะคอกออกมานะครับ
ในขณะเดียวกันเขาก็ได้รับการร้องเรียนจากลูกบ้านว่า
มีเพื่อนที่อยู่อาศัยอยู่คอนโดเดียวกันเนี่ย
เลี้ยงพิษบูเจ็ดตัวตายหนึ่งตัวเหลือหกตัวก่อนหน้านี้
มีการเจรจาต่อรองกันอยู่หลายครั้งแล้วแต่เขานิ่งเฉย
โดยหลังจากได้คุยกันเนี่ยก็ว่ากันไป
ท่านผู้ชมฮะวันนี้เอาตรง
อย่างที่บอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องเป็นราว หมาเยอะ ไปหมด อืม ค่ะ
แต่นี่เขายอมแล้วนี่เขาบอกเขาขอเวลาสองสามวัน
เขาบอกว่าคืออย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าถ้าสามวันเนี่ย
ยังไม่เอาสุนัขไปเนี่ยเขาจะให้อ่าทางเขาเรียกอะไรกรม

แต่เขาบอกว่าเขาขอเวลานิดนึงเขาจะไปหาที่อยู่ใหม่
แล้วเขาก็จะเอาทั้งหมาแล้วก็ตัวเขาเนี่ย ออกไป ครับ

ถ้าสมมุติเด็กแล้วโดนเด็กโดนกัดทำยังไงวะ
มดดำ ไม่เหลือเลยนะถ้าเด็กโดนพิษบูกัดอะโอ้ยพี่

ขนาดผู้ใหญ่ยังตายจะแบบนึกออกป่ะ

แล้วก็เขาก็เลี้ยงมาสักสองเดือนกว่าแล้ว
ครั้งนึงเขาเคยเลี้ยงหมาเนี่ยหมาโดนวางยาไปแล้วตัวหนึ่ง นะฮะ ครับ
อย่างที่บอกโดนวางยาแล้วเมื่อวานก็ตกลง
รู้สึกจะเหลือห้าตัว รู้สึกวันนี้เขาคุยคุณหนุ่มก็คุยมา อืม
บอกว่าหมาเนี่ยโดนวางยาไปตัวนึงแล้วก็ตกลงคลองในคูน้า
โกน้ำก็คนน่าจะไปตีมันไปอีกหนึ่งตัว

ให้เวลาเขานิดนึงเขาก็บอกว่าเขาจะแก้ไขแล้วนะคะ อ้าวท่านผู้ชมฮะ
ถือว่าเป็นเรื่องสุด หลอน จริง ข่าวหนึ่ง
สาวโดนเงาดำเนี่ยกระโจนเกาะไหล่ บ้าที่ไหน

วดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน
นี่คุณดูวันนี้ใครมาจัดรายการแทนคุณกัญชัย
อ่านหนังสือไม่ออกมากลับมาเร็วๆเลย

แต่นี่ตายเนี่ยทางเจ้าของเนี่ยเขาชื่อคุณเค้ก

ชื่อว่าคุณหง ผมก็งงอยู่เหมือนกันครับ

ว่าหมาเขาตายเนี่ยเพราะถูกคนในคอนโดวางยาเบื่อตาย
อืม แต่คนในคอนโดก็ยืนยันว่าไม่มีใครวางยาเบื่อ
หมาเลยแต่ทางเจ้าของเนี่ยเอาหมาเนี่ยไปปล่อยไว้ที่วัด
เอง บ้าน เออหมาวิ่งกลับบ้านแล้วรถ อ๋อเอาหมาไปปล่อยวัด อืม
ชนมันตาย เออแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ไปตกน้ำนั่นน่ะ โอ้โห
คือเขาปล่อยมันออกมาวิ่งเล่นแล้วมันก็ลง
ไปแบบเหมือนกับบ้านข้างอะแล้วไปตกคูน้ำอยู่
สามวันอะไม่มีคนไปช่วยอะแต่ไม่ตายนะคือเจ้าของ
ก็ไม่ได้ออกดูไม่ได้ออกหาอะไรอะสุดท้ายก็มีชาวบ้าน
ไปช่วยขึ้นมาอ๋อเหรอมันก็กลับมาอยู่กับเจ้าของเดิม
เหรอ อืมเขาเอาไปปล่อยวัดแล้วโดนรถชนตาย ใช่ใช่
ถามว่าเอ๊ะพี่ก็ถามเจ้าของวัดเจ้าของเจ้า
ของหมาบอกคุณเอาไปปล่อยวัดจริงป่ะเขาบอกว่าเขา
ไปทำแล้วเขาเอาไปฝากขัง ฝาก แล้วทำไมเขาเลี้ยง

แล้วเขาไม่ได้เลี้ยงมาสองเดือนนะเขาเลี้ยงมาสิบปี

คือเขาซื้อไว้ให้หมาอยู่หรือว่าตัวเขาอยู่ด้วยพี่หนุ่ม
เขาอยู่เองแล้วตอนแรกเขาเลี้ยงตัวเดียว
แล้วก็เป็นสองตัวสามตัวสี่ตัวแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อย
จนกระทั่งแบบประมาณสิบปีเนี่ยเขาเลี้ยงหมาทั้งหมดเลยตอนนี้เจ็ดตัว

แล้วทีนี้นึกออกไหมทางเดินข้างนอกห้องอะ
บริเวณทางเดินอะตรงนั้นน่ะมันก็ต้องเป็นคนอื่น

ทางเดินของคอนโดอะในห้องอะ

แต่คือเขาเอาคอกไปกั้นไม่ให้คนเดิน

แล้วพื้นเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นเหมือนกับเบื้องน้ำมันอะ
ครับ หมามันก็ลากซะพังหมดเลยตรงนั้นก็เละเทะหมด
จนกระทั่งคนชั้นนั้นต้องย้ายหนีอะ อืม แล้วนางจะทำยังไงกับหมานางล่ะ

หาบ้านเช่าอยู่แต่ทีเนี้ยคน
ปลอมกับปลอมอยู่ด้วยกันได้ดีเลยอ่านข่าว

พบนิ้วมือคน คล้ายหินเอ้ยพบหินเออ
คล้ายนิ้วมือคนอันนี้เป็น มึงน่ะปลอมไปปลอมมากลายจากจากหินพบนิ้วมือ
คนเป็นนิ้วมือคนกลายเป็น ไม่ใช่หินคล้ายนิ้วมือคน
จากกรณี เฟซบุ๊ก ของคุณมงคลลุนโสภาเขาบอกว่าเขาไปเจอรูป
ของกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มตะกั่วป่าบ้านเรา
เขาได้มาโชว์รูปเนี่ยค่ะ รูปก้อนหินนี่แจ็คดูแจ็คเห็นข่าวนี้ยัง อ่านี่
แล้วมันก็คล้ายเป็นนิ้วมือคนเนี่ยโผล่ขึ้นมา
เขาก็เลยเดินทางไปที่สถานที่แห่งเนี้ย
เพื่อที่จะไปพิสูจน์ว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่าในรูปนั้น ครับ
เขาก็เดินทางไปและถ่ายรูปนั้นมาพร้อมมาโพสต์

เขาบอกว่าตรงจุดเนี่ยมีคนไปถ่ายรูปกันบ่อยมาก
พอมันมีการโพสต์เฟซบุ๊กนี้ออกไป
ข่าวมันก็ถูกแพร่สะพัดออกไป
จนถึงกำนันนะคะเกาะคอเขา
คือตรงนี้คือเกาะคอเขาจังหวัดพังงา
จนกำนันเนี่ยจังหวัดเอ่อของตำบลเกาะคอเขานายเสน่ห์ชูราช
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนายมนัสจาริการนะคะ
ก็ได้เชิญนายมงคลเจ้าของที่โพสต์รูปภาพเนี่ยมา
และก็ไปลงพื้นที่ด้วยกัน
ไปบุกพื้นที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพนั้นอะมันเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริง
สรุปว่าพอลงไปค้นพบมันก็เกิดขึ้นจริงๆ
เขาบอกว่าเวลาจะเดินทางเข้าไปที่พื้นที่ตรงนี้
เพื่อจะไปถ่ายรูปตรงเนี้ยใช้เวลาประมาณถึงยี่สิบนาที อืม
นาทีกว่าจะได้ดูภาพภาพนี้
แต่หลังจากที่ค้นพบแล้วว่าบนโขดหินเนี่ยมีนิ้วมืออยู่จริงเนี่ย
ก็ทางชาวบ้านเนี่ยก็บอกว่าจะมีการนำเสนอว่าจะมีการให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นจุดเช็คอินของพื้นที่ ก็ต้องเรียกว่าเดี๋ยว ฮะ
ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาตรวจสอบก่อนเนี่ยเวลาที่จะเดินทางขึ้นไป

ปีนหินปีนเขาขึ้นไปแล้วทางก็ไม่ใช่ทางเรียบ ด้วย เหมือน
เขาบอกว่ามันจะเป็นพวกแบบ เขาเรียกอะไรทะเลน้ำทะเลมันมันมันคลื่นมันซัดอะ

มดดำไป พิสูจน์ดูสิเผื่อเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร
ไม่เอาแล้วพอแล้วฉันไปกับอีแจ๊คไงถ้าไปอะ
ฮะเอาแจ็คไปด้วย ได้สิได้สิ
ท่านผู้ชมครับมันเป็น เรื่องที่ ควรพูดถึงกัน เยอะพอสมควร อีก ข่าวหนึ่งค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานเกี่ยวกับ
การได้รับแจ้งที่จังหวัดบุรีรำ อืม

ว่ามีคนถูกผีหลอกข่าวนี้คือง่ายเลยคนถูกผีหลอกเรื่องมันเกิดขึ้นได้ไง
ขนาดขับรถจักรยานยนต์เนี่ยกลับบ้านหลังเลิกงานเวลาตอนกลางคืนเนี่ย
นะฮะจนคนในหมู่บ้านเฮ้ยมันไปกันใหญ่แล้วล่ะไม่มีใครกล้าออก
ออกจากบ้านกันเลยต่อมาทราบชื่อว่าหญิงสาวที่โดนผีหลอก
ชื่อนางสาวเจนจิต เจนจิตเนี่ยอายุสามสิบหกปี
เรื่องราวมันเป็นยังไงล่ะฮะเขาเปิดเผยว่า
ตนเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยกลับบ้านหลังเลิกงาน
เวลาเลิกงานก็ประมาณสักสามทุ่ม ครับ
ระหว่างขับมาถึงบริเวณทางโค้งระหว่างบ้านภูนศุกร์กับบ้านหนองจอก

จะมีเงาดำรูปร่างใหญ่มาก
จุดที่นั่นที่เขาชี้ชี้อะไรอยู่รู้ไหม
เพราะว่าเงาดำรูปร่างใหญ่นั่งอยู่บนกิ่งไม้ของต้นไม้ข้างทาง

จากนั้นเงาดำก็ดังกล่าก็กระโจน
กระโจนลงมานั่งคล่อมรถของตัวเอง
อุ้ย อ่า เฮ้ย อุ้ยเหมือน

ปรากฏว่าเฮ้ย เราเห็นอยู่เงาดำๆตอนแรกนั่งอยู่บนเออเออ เขาเรียกว่าอะไร ต้นไม้ กิ่งไม้กิ่ง ต้นไม้อะเหรอ
อยู่ดีกระโจนลงมานั่งคล่อมรถของเขาเนี่ย
ลักษณะเหมือนใช้มือเนี่ยเกาะไหล่ด้วย

ในตอนนั้นน่ะรู้ทันทีว่าตัวเองถูกผีหลอกครับ
ในใจรู้สึกกลัวแต่ต้องทำเป็นใจดีสู้เสือ

แล้วก็พูดกับร่างเงาดำว่าเฮ้ยไม่รู้จะทำยังไง
รู้อยู่แล้วว่าเป็นผี แต่ก็ต้องสู้อะ ครับ
มันจะยิ่งหลอกถูกต้องไหมก็ต้องสู้กับผี
ก็พูดกับเงาดำว่าเฮ้ยเราไม่ใช่ญาติพี่น้องกันนะอย่ามารบกวนอย่ามาเกาะอย่ามาติดตาม
แล้วก็รีบเพ่นรถกลับบ้านพอกลับไปถึงบ้านก็เล่าให้แม่ฟังเขาก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ
แม่จึงใช้ข่าวสารมาทำพิธีปัดเป่าให้ซึ่งปกติเนี่ยตนจะไม่ได้กลับเส้นทางนี้
เขาจะไม่ค่อยได้กลับเส้นทางนี้ แต่บังเอิญบังเอิญเส้นทางที่เคยใช้อยู่เป็นประจำเนี่ย ครับ
มีคนประสบอุบัติเหตุรถล้มเสียชีวิตด้วยความที่เป็นคนกลัวผีได้ข่าวว่าอุ้ยคนเพิ่งตายตรงเส้นนู้น
ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เส้นทางนี้โดยคนเท่าคนแก่เขาเล่าฟังว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ย
เคยมีคนถูกยิงตายนะฮะเจ้าของฟาร์มหมูใกล้จุดเกิดเหตุกล่าวว่าไม่ใช่คนแรกหรอกที่โดนหลอก
อันนี้ไม่ใช่คนแรกที่โดนหลอก ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนเจอในลักษณะนี้แล้วหลายคน นะครับอืม
ส่วนตัวเชื่อว่าผีและวิญญาณที่มาปรากฏตัวให้เห็นเนี่ยไม่ได้มาร้ายนะ
อาจจะมาขอส่วนบนหรือมาให้โชคให้ลาบสำหรับคนที่เจอเนี่ยแนะนำให้เอาบุหรี่
หรือเหล้าขาวไปเส้นไหว้บอกกล่าวเขาซะ อันนี้หมายถึงทุกที่เหรอ
ชาวบ้านเขาบอกชาวบ้านณจุดตรงนี้ณจุดตรงนี้นะฮะเพราะนี่คือความเชื่อของคนเท่าคนแก่
คนโบร่ำโบราณวิญญาณจะมาปรากฏตัวให้เห็นอีก
ก็ลองเอาเหมือนเขามาปรากฏตัวแล้วเอา
อรพันธ์บอกว่าอรพันธ์มีมีพวงผลบอกว่า
ขับผ่านเส้นนี้ประจำค่ะไม่เห็นเคยเจอเลย

แต่ว่าจิตคน นี่แหละ จิตอ่อนก็ถูกหลอกง่ายอืม

ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเจอแต่ผมเรื่องถ้ำนาคาเนี่ยผมเจอมาเยอะเลย

ขึ้นไปถ้ำนาคาต้องปิดวาจานะพี่นะ
บางทีไปเล่นไปลบหลู่ไปอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ

ฉันโดนเนี่ยแหละคือฉันไปทำผิดเนี่ยวันนั้นหวยแดกฉันเลยอะ

จริง ไม่พูดค่ะไม่พูดค่ะ หวยกินค่ะ หวยกินค่ะ ขอโทษขอโทษ หวยกินค่ะแล้วก็ ทีนี้เสร็จปุ๊บ
ฉันก็เลยบอกว่านะคุณแม่นะแล้วฉันก็เลยบอกว่าไม่กล้าลบหลู่เลย
ใครลบหลู่คือแบบว่าคือที่นั่นแบบของจริงอะแต่
แต่เอาจริงถ้าข่าวที่เจ๊อ่านเมื่อกี้เนี่ยก็แล้วแต่คน
บางคนจิตแข็งก็อาจจะไม่เจอ บางคนจิตอ่อนก็อาจจะเจอก็ได้ แล้วแต่คน
เดี๋ยวปิดเบรกแป๊บหนึ่งช่วงหน้ามาอ่านข่าวนี้นิดนึงไหม

สมัยนี้มันแรงเนอะเด็กสมัยนี้มัน
สู้ได้ไม่มีแพ้ มีผู้เมตตาอนุเคราะห์ เออ

อีหนิงอีหนิงบ้าไปแล้วธัญญาเขามีสติ

แกเวลาเกิดเรื่องฉันโทรหาแกฉันก็ไม่เคยโวยวายป่ะมดดำ

เต็มที่ฉันก็แค่ร้องไห้ อิงอิง

ยังไม่ปิดเหรอ พักสักครู่ครับ

อื่นเลยนะฮะกลับมาอีกครั้งกับโปรโมชั่นเติมเงินสุดพิเศษ

แล้วไปไหนก่อนทำไม ต้องให้คุณหนิงก่อนมา
วันนี้คุณหญิงเป็นตัวแทนของเมียยืนหนึ่ง
เมาส์เธอฉันก็อ่านข่าวตามที่เธอเขียนมานั่นแหละ
แต่แอบตก แหมเมาแต่ฉันแอบตกใจนะข่าวอยู่ไหนเนี่ยเอาเนี่ย

เป็นข่าวดังมากนะคะสำหรับคู่กรณีของพี่ธัญญา
เธอเคยเจอไหม?

ตอแหลแล้วเออขอ เฮ้ย ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ เคยเจอไหม แกไปกินข้าว
พี่เป๊กทุกวันทุกวันกันอะ อ๋อแต่ไม่ให้ผัวไปตัวเองไม่ค่อยได้ไป เวลาไปอะคือเออ

ล่าสุดนางออกมาเคลื่อนไหวใน ไอ จี เป็น
ใบเซียมซีระบุความหมายว่า ว่า
ที่ ยี่สิบเจ็ด ชื่นจิตไม่ผิดพลาด
ลุกขชาติยามตายวายสังขาร
ต้องน้ำค้างรวยรื่นกลับชื่นบาน
แตกกิ่งก้านออกใบวิไลตา
เหมือนหญิงชายแรกรุ่นดูอุ่นจิต
มีชีวิตวายวุ่นเป็นทุกสา
มีชีวิตวายทุกข์เป็นสุขขา
จักเจริญสมบัติวัฒนา
ญาติวงพงศาก็ยินดี
ถามแม้นถามความดีที่มีอยู่
คงต่อสู้ได้แน่ไม่แพ้หนี

ในส่วนลาบบอกตรงว่าคงมี
ถามโลคีเจ็บไข้ได้ทุเลา
จะมีผู้เมตตาอนุเคราะห์
บุญเฉพาะให้พบประสบเขา
แม้นขอได้ใบนี้ดีไม่เบา
ตามสำเนาชี้แจงแสดงเอ่ย
หลังจากโพสต์ไปเสร็จ เรียบร้อย นี่ไง

ดีคืนดีก็ไปด่าธัญญาแก่ก็มี
เออเพราะว่าเขาก็ไปตีความหมายในใบ เซียมซีนี้ ทำไม นี่

เขาบอกว่าชีวิตเนี่ยน้ำค้างรวยรื่น ครับ
จะดูชื่นบาน แต่กิ่งวิไลตา อืม
เหมือนแบบว่าชายหญิงแลกรุ่นกันดูอุ่นจิต

อ่าแล้วก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง

ถามว่าถ้าจะสู้สู้คดีหรือสู้อะไรก็ก็ไม่แพ้
เป็นหล่อนหล่อนทำไง

จริงไปหนิงอีหนิงตี
ไม่ชอบแบบนี้นะ มดดำ

เป็นเป็นแก เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ได้นะ

หลังจากที่มีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้วโดน

พวกนี้ไอ้พวกนี้บุก เป็นไอ้หนิง
การสดผมไม่ ไปก็ยังบอก สมมติน้อง คน นั้นน่ะ เออ เขา จะเลี้ยงมึงเขาออกเงินให้นะ เขาออกเงินให้นะอีแจ๊คเออเดี๋ยว พี่จินออก พี่พี่จิ นออกตังค์ให้นะ ไม่เป็นไรข่าวตอนนี้ไข่กูสั่นและข่าวใส่ไข่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ ไป ไม่ไปไม่ หรอก
งจี้อย่างนี้นะ ถึงวันหนึ่งเนี่ยนะ คนคนที่แบบว่าอยู่ในฐานะของคนเป็นเมียเออ

โถมดดำจะไม่ว่าเป็นหลวงหรือเป็นน้อย ถึงวันวันหนึ่งเนี่ย ถ้ามันอยู่แล้วมันต้องไปนั่งตีนั่งตาม นั่งจิกแล้วมันไม่มี จริง
ความสุขมันเหนื่อยเอาเวลาไปดูลูกแล้วไปทำอย่างอื่นแล้วก็อยู่ให้มันมีความสุข
คันอยู่มีความสุขคือหมายถึงว่าผู้ชายเขาก็ต้องร่วมมือกับเราด้วยนะ หมายความว่าเขาก็จะต้องประมาณนึงอะ ครับ
คือถ้าจะอะไรก็แล้วแต่คือคือให้เกียรติเราประมาณนึง แล้วเขาก็ต้องผู้หญิงก็อย่ามาแบบอยู่เข้ามาล้ำในเส้นที่ที่เราเราอยู่ อืม

ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากได้ แต่ว่าอย่ามาลาวี อย่ามาลามปาม ยิ่งโดยเฉพาะถ้ากับลูกเนี่ย
อันนี้ไม่ ควรอัน นี้ไม่ ได้ ไม่ได้เนาะไม่แต่แต่อยากรู้ ในมุมผู้หญิงเงี้ยอะพี่ชอบแบบว่าให้เลี้ยงหรือไปเที่ยวชอบแบบไหน
คือจริงถ้าไม่มีเลยก็ดีกว่าแต่ถ้าสมมุติว่าจะต้องมีก็ไม่ต้องเป็นตัวเป็นตน
ไม่ทำแบบคุณมดดำเอะอะเรียก มาเอาเกงยีนลูกมาเอาเกงยีนลูก นี่จบเลยไม่ต้องไปคบไม่ต้องไปอะไรนี่นี่ ไม่ต้อง เลยเธอ เออ เออ ใช่เมาเก งยีไม่เอาเนาะไม่ต้องเนาะ จบเลย
โทรเรียกเมื่อไหร่ก็มานะครับ มามาหมดอะ มีเหรอยังไม่จบเหรอ ช่วงหน้า
รัศมีแข ยังไง รัศมีแขยัง save อยู่ไหม แต่ฉันต้อง save ตัวเองก่อนนะเพราะฉันโดนมานะ save รัศมีแข
พรุ่งนี้แขแถลงข่าวนะ แถลงข่าวนะเอาหล่อนก็เคยโดนไม่ใช่เหรอ แขแถลงข่าว
แจ๊คไม่อ่านเลยอะ ไม่ผมกำลังฟังอยู่ว่าเอออะไรยังไงจะวงจังหวะได้แล้ว
รัศมีแขยกให้แจ็คเลยครับข่าวนี้
ไม่ได้ ต้องเจ๊ดีกว่า
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ไอ้หอมมาพูด
พรุ่งนี้ยายแขจะแถลงข่าว
ไม่เจ็บเลยอีแขนไม่เป็นอะไรเลย
แต่มันเพิ่งมาเจ็บมันเพิ่งมาคุยมันก็มันบอกมันเริ่มเจ็บฟัน
มันเลือดไหลไม่ใช่เหรอมันเลือดไหลนะเออมันเลือดไหลนะ สรุปตอนนี้คืออยู่ขั้นตอนไหน

ความแล้วตำรวจได้คลิปหลักฐานแล้วเรียบร้อย
อยู่ในสำนวน คดีแล้วเรียบร้อยใช อ๋อได้คลิปแล้วเหรอ

ผัวสวีเดนมันเป็นคนที่ไม่ยอม
ตัวจริงแล้วมันไม่ได้อยากจะแจ้งคงแจ้งความอะไรนะแองจี้

ไปขอคลิปที่ผับที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าผับที่เกิดเหตุบอกว่าไงรู้ไหม
ถ้าอยากได้คลิปก็ให้ไปแจ้งความ
มันก็ยังไม่รู้เลยว่าอะไรคือการแจ้งความ ครับ
คือด้วยความปุ๊บแต่พรุ่งนี้งงมาก
พรุ่งนี้รัศมีแขจะเออแถลงข่าว ครับ

เพราะว่าแขบางทีมันก็งงเนาะ
แต่แขนมันร้องไห้หลายรอบมากนะกับข่าวเนี่ย

พูดเลยว่านางเครียดมากแล้วนางก็บอกว่านางดีใจ
ที่แบบว่าไม่คิดว่าทุกคนจะรักนางและปกป้องนางขนาดนี้

ทั้งที่จริงตั้งแต่แรกแขจะไม่แจ้งความจะไม่เอาเรื่องแล้วนะ

พรุ่งนี้ก็ติดตามนะ แจ้งความ
แล้วก็วันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ใช่ครับ

ครับพรุ่งนี้ขอบคุณคุณแจ็คขอบคุณคุณหนิงฮะ
คุณหนิงมากนะครับ ขอบคุณผู้ชมมากนะครับผม
เอาละพรุ่งนี้กันเจอกันใหม่หลังจากครบทรงชาติฮะ